อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะสะเทือนใจคนรักหมาจริงนะคะ
บ้านหลังนี้นะมีเสียงหมาเห่าหอนร้องตลอดเวลาเลย
แถมยังได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาด้วย
มั่นใจว่าต้องมีหมาตายอยู่แน่เลย
ทีนี้ลงพื้นที่เลยนะคะ
ทั้งเจ้าหน้าที่องค์กรพิทักษ์สุนัขและสัตว
แล้วก็ประหลัดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีไปตรวจสอบบ้านหลังนี้
แล้วก็เจอจริงคุณผู้ชม

ชั้นล่างเนี่ยเข้าไปปุ๊บเห็นปั๊บเลย
งัดประตูเข้าไปปั้งเนี่ยค่ะสภาพ
หมานอนตายอยู่ที่พื้น
ในกรงก็ตายแล้วก็ตายค่ะ
กรงนับรวมกันแล้วเนี่ยเก้าตัว
มีอีกสี่ตัวที่รอดชีวิตมาแต่สภาพอิดโรยเหลือเกิน
เหมือนไม่ได้กินอะไรมานานมากแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องรีบนำตัวออกมาปฐมพยาบาลเบื้องต้น

ส่วนตัวที่ตายทำอะไรไม่ได้แล้ว
นอกจากเอามันใส่ถุงพลาสติกเพื่อจะเอาไปฝังค่ะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลนครปากเกร็ดก็เข้าไปฉีดยาฆ่าเชื้อ
ทำความสะอาดบ้านเพราะเกรงว่าเดี๋ยวมันจะมีพวกโรคระบาด

ในการตรวจสอบครั้งนี้เจ้าของบ้านก็มาด้วยนะ
แล้วก็ไปพบกับเจ้าหน้าที่เพื่อให้ปากคำด้วย
คนที่รับเรื่องแรกสุดเลยเนี่ยคือนางสาวพิมปารากวงณอายุทยา
อย่างที่บอกว่าเธอได้รับแจ้งมาว่าได้ยินเสียงสุนัขเห่าหอนออกมาจากบ้านหลังนี้
แล้วก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าส่งมาคลุ้งทั้งซอยเลย
พอไปประสานดูปรากฏว่านับรวมแล้วบ้านหลังนี้มีหมาทั้งหมดสิบสามตัว
ตายไปเก้าเหลืออยู่สี่เป็นหมาเล็กหมดเลยนะคะเป็นพันชิสุกับชิวาว่า
ตอนนี้เชื่อว่าหลายคนคงก่นด่าเจ้าของอยู่ในใจแล้วว่า
จิตใจมันทำด้วยอะไรทำไมปล่อยให้หมาอดตายแบบนี้
คุณอย่าพึ่งคุณฟังเรื่องราวของเขาก่อน
เจ้าของเล่าให้ฟังว่า พวกผมทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ย
เพิ่งออกจากโรงพยาบาล แล้วมีคนนึงไม่ได้ออก
ไม่ได้กลับบ้านด้วยคือพี่ชาย
ครอบครัวเขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในวันที่เก้าสิงหาคมค่ะ ที่ชายใช่ ทางบ้าน
พี่ชายเสียชีวิตส่วนคนอื่นตัวเขาแล้วก็ภรรยาเนี่ยบาดเจ็บ
ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตาก จากนั้นก็ย้ายมารักษาตัวที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
วันนี้ขอออกจากโรงพยาบาลชั่วคราวนะเพื่อมาดูหมา

นี่คือเจ้าของบ้าน เห็นไหม
ร้องไห้ร้องห่มนะฮะ
ไม่รู้จะทำยังไงคนก็ถามว่าแล้วติดต่อใครไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้จริงประสบอุบัติเหตุกันทั้งบ้าน
โทรศัพท์มือถือก็เสียหลังเกิดอุบัติเหตุ
นี่ก็ไม่รู้ว่าบาดเจ็บกันหนักแค่ไหนเพิ่งจะได้สติกันมาหรือเปล่า
โอ้โหคุณคือน่าเห็นใจทั้งหมาทั้งคนจริงอะค่ะ
ก็ระวังเนอะการจะเลี้ยงสัตว์ก็ต้องมีคนดูแลอย่างดีที่สุดแหละนะครับ